เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงดึกซอยสุขสวรรค์สิบแปดในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งอารวาส
จุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วก็เอาปืนฉมวกอะค่ะ
ยิงใส่พ่อจนพ่อได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะปิดล้อมหาตัว
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีเพื่อควบคุมตัวนะคะ
หากันทั้งคืนหากันทั้งคืนสุดท้ายเช้าวันนี้
ย้อนกลับไปที่บ้านตัวเอง ก็เลยต้องไปล้อมจับนะคะ
นายเอกชัยอายุสามสิบเอ็ดค่ะคนนี้คือคนที่คลุ้มคลั่งเผาบ้านตัวเอง
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบดูสภาพนะคะ
สภาพที่เหลือคือแทบจะไม่เหลืออะไร
สภาพบ้านคือเละไปหมดคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คือเป็นลักษณะของโรงเหล็กอะค่ะนี่นะคะ
ส่วนพ่อเนี่ยอายุหกสิบห้าโดนปืนฉมวกยิงใส่ขา
เพราะว่าพ่อพยายามไปห้ามไปห้ามไม่ให้ลูกจุดไฟเผาบ้าน
แล้วดูสิพ่อเจ็บแบบนี้นะคะ นี่ฉมวกเข้าไปที่ขานี่เลยเนี่ย

ตอนเช้าตำรวจสนราชบุรณะได้รับแจ้งว่านายเอกชัยย้อนกลับมาที่บ้าน
ทีนี้เอากำลังไปปิดล้อมมีไม้งงไม้งามไปพร้อมเลยนะคะ
พลตำรวจรีมานพสุคลธนพัฒน์

ตำรวจสนราชบุรณะไป ล้อมพื้นที่ครับ
แต่เห็นสภาพบ้านแล้วโอ้โห ดูสิ

อยู่นานให้แม่มาช่วยเจรจานะคะแม่ก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงของตำรวจอะ ช่วงแรกๆนายเอกชัยยังคลุ้มคลั่งอยู่ไม่ฟังไม่ฟังแม่ไม่ฟังใครทั้งนั้นด่ากลับด้วยไล่เจ้าหน้าที่ด้วยแล้วในมือถือปืน ครับ
ปืนยิงกระสุนยาง ทีนี้สิ่งที่มาเพิ่มคือ ครับ
ปืนยิงตะข่ายอะค่ะที่ยิงไปปุ๊บเป็นตะข่าย
แล้วก็มีกระสุนยางมาเพิ่มด้วย นี่นะคะนายเอกชัยปีนไปบนหลังคาด้วยค่ะ ครับ
คือไปนู่นแล้วฮะ ปีนไปบนหลังคาเจ้าหน้าที่ก็พยายามพยายามเจรจา
นะคะเจ้าหน้าที่ใจเย็นมากพยายามเจรจา
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจว่าเอาไงเอากัน
ปีนเข้าไปในรั้วของโรงงาน เปิดประตู ปีนเลยนะฮะ
แล้วอะเจรจาอีกแม่มาเจรจาอีก ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันนิดนึง

ดีนะคะสุดท้ายนะคะนายเอกชัยเอายังไงรู้ไหมคะ

บอกผมขออะไรอย่างหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็สงสัยขออะไรก็ยอมแหละ

ใช่คุณแม่ไปเจรจาพยายามจะปีนขึ้นไป
แล้วก็พูดคุยกับลูกอะค่ะสุดท้ายขอพิซซ่า

อยากกินพิซซ่าต้องลงมากินข้างล่างนะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนเข้าควบคุมตัวนะคะ
มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบไปซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของอาคาร

นายเอกชัยลงมาก็จะได้รวบตัวเอาไว้ได้

เริ่มจากยิงกระสุนยางใส่ด้านข้างลำตัว
เพื่อให้นายเอกชัยเคลื่อนย้ายไปในทิศทางที่เจ้าหน้าที่เตรียมเอาไว้
นายเอกชัยก็ลงมาที่จุดที่เจ้าหน้าที่วางกำลังอยู่จริง
สูงจากพื้นประมาณสามเมตรเป็นจุดที่ปลอดภัย
ก็เลยควบคุมตัวด้วยวิธีการปืนยิงตะข่าย
ควบคุมตัวแล้วก็แย่งปืนฉมวกจากมือของนายเอกชัย
แล้วก็นำนายเอกชัยออกไปจากจุดเกิดเหตุ

มีร่องรอยบาดแผลถูกสังกษีหลังคาบาดเต็มตัวเลย
นี่เอาตัวลงมาแบบนี้ค่ะ
ตอนอยู่บนรถพยาบาล นายเอกชัยพูดถึงแม่
เป็นห่วงแม่ รักแม่
ส่วนพ่อที่ถูกปืนฉมวกยิงใส่ขาบาดเจ็บ
บอกไม่เป็นห่วงพ่อห่วงแต่แม่

คุณแม่นัชชามารอดูตำรวจควบคุมตัวลูกชายอะ
ร้องไห้เป็นลมไปสองรอบสามรอบ
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นช่างกลึง

แต่ปัญหาคือมาติดยาเสพติด

ก็มีอาการหลอนยาคุ้มคลั่งบ่อยทำลายข้าวของ

เผาบ้านทำร้ายพ่อหลอนน่ะนะคะ
แม่ก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกชายเขารับการบำบัด

เราเลยต้องทำอย่างนี้
แต่ว่าเราก็สงสารลูก
แต่เราก็ต้องทำใช่ไหมเฮียทำไมเฮีย ทำทำยังไงทำแต่ดีๆนะแม่นะทำยังไงบ้างแม่เขาทำอะไรกับเรา เขาไม่ได้ตีเราเลยเขาแค่ทุบ
ข้าวของ เขาให้ทุบข้าวของเฉยแล้วเขาก็อารวาสในบ้าน
แล้วเขาก็เผาบ้าน

แถวข้างบนที่นอนเขาอะ

ใช่ค่ะร้อนหนักมาก
ร้อนหนักมากจนพูดไม่ได้เลยอะ
มุอะไรทุกอย่างเนี่ย
ตีพังหมดถ้วยชามอะไรตีพังหมด
คือเขารักเขามากใช่ไหมแม่?
มีลูกคนเดียวมีลูกเขามีเขาคนเดียวก็รักเขามาก
อยากบอกอะไรเขาไหม บอกแม่
ที่สุดเลย แม่เป็นห่วงที่สุดเลยอยากให้เขาเลิกได้

ลูกชายคนเดียวอะ แล้วมาติดยาเสพติดแล้วมีอาการแบบนี้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์

หลายข่าวมากที่เป็นลักษณะของการหลอนยาเสพติด

ชาวบ้านที่อยู่ข้างแถวนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้นายเอกชัยคลุ้มคลั่งอลวาดหนักมากเลย
ทุบทำลายข้าวของคว่างปลาสิ่งของส่งเสียงดัง
คนที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครได้หลับได้นอนกันเลยนะคะ

พ่อต้องปีนเข้าไปเพื่อที่จะไปห้ามลูก
แต่กลายเป็นถูกลูกเอาปืนฉมวกยิงใส่ขาพ่อ
เหมือนเขาเมาอะไรทุกอย่างแหละครับ แล้วเขาก็มาอารวาสเขามา ทำลายข้าวของข้างในแล้วก็เครื่องพวกขวดพวกอะไร เนี่ยเครื่อง บนหลังคงหลังคาเนี่ยนอนไม่ได้กันหมดเลยแล้วก็สักพักนึงก็ตีพ่อตีแม่แม่ก็ วิ่งออกไปข้างนอกแล้วเขาก็เอาเสื้อผ้ามากองแล้วก็เอาน้ำมันราด เผาข้างบนนะครับเป็นอย่างนี้มานานแล้วเป็น
แต่ครั้งนี้หนักสุดที่เขาเผานี่แหละ
รถดับพงดับเพลิงมาเมื่อคืนมามาเยอะ
ยิงครับเมื่อคืนนี้เขาล็อกประตูตรงนี้ครับเข้าไม่ได้

ตำรวจแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์

เรื่องของยาเสพติดเนี่ยก็ต้องรอผลตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ถ้าพบก็จะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือข้อหาเสพยาเสพติด

คุณแม่บอกว่ามันก็ยังไม่น่าจะเข้าข่ายมีปัญหาทางจิตทางประสาท
หลักมันคือน่าจะเป็นการหลอนยาเสพติดนี่แหละ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบสวนสังเกตอาการ
ส่งตัวฝักขังสารอาญาธนบุรีในวันพฤหัสบดีนี้
และคุณผู้ชมคะสรุปแล้วปฏิบัติการไล่ล่า
เพื่อควบคุมตัวชายคลุมคลั่งคนนี้

กว่าสิบห้าชั่วโมงคือถ้านับตั้งแต่ก่อเหตุนะ
แล้วไอ้ช่วงปิดล้อมเจรจากว่าจะควบคุมตัวได้
เฉพาะตอนปิดล้อมสี่ชั่วโมงกว่า

และตำรวจก็ไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วได้สั่งพิซซ่ามาให้หรือเปล่า

กำลังลงมาได้จังหวะพอดีประมาณอย่างนั้น

บ้านตัวเองทั้งนั้นนะครับทุกผู้ชมครับไป